คุณผู้ชมคะข่าวนี้นี่ขาคู่เลยค่ะขาคู่ที่ไม่ใช่กระโดดเตะขาคู่
กระโดดถีบขาคู่นะแต่ขาคู่ของทั้งสองคนตกลงไปตรงท่อระบายน้ำ
แล้วเด็กตัวนิดเดียวค่ะ ใช่ค่ะเด็กแฝดอายุแค่สามขวบเท่านั้นเอง เด็กแฝดนะฮะ
ดูสิไปเดินเล่นในสวนไปเดินเล่นกับคุณยายและอีท่าไหนเนี่ย

โอ๊ยลูกเอ้ยเสียงกรี๊ดดังลั่นมาก่อนจะเห็นภาพอีกอะ
เพราะว่าเด็กแฝดหรือคนที่เป็นแฝด
ทำอะไรก็มักจะเหมือนกัน และนี่ไงตกลงไป
คู่เหมือนกันคุณผู้ชมต้องฟังนะว่าทำไมน้องเดินยังไงเหรอ
ถึงตกลงไปแต่ที่แน่เห็นภาพนี้เจ้าหน้าที่เขาเอาแฉลงเนี่ย
ฝาท่อระบายน้ำก่อนจะได้ช่วยเหลือเด็กหญิงทั้งสองคน
ที่แบบเป็นน้องแฝดอายุสามขวบเนี่ยนะคะขาน้องอะ
ติดอยู่ตรงท่อระบายน้ำตรงนั้นขนาดหกนิ้วนะ
คือท่อนี้มันมีรูสองรูตกลงไปคนละรูคนละขา
หรือว่าเขาเป็นฝาแฝดกันจังหวะการก้าวเดินจะเหมือนกัน
จนเนี่ยตกลงไปแบบนี้เลยเหรอคุณผู้ชมคุณยายกอดน้องอยู่
นี่คือสวนสวนสมเด็จพระศรีนครินที่อำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะคะ
ทีนี้ตอนเอาแฉลงงัดฝาท่อเปิดมาได้แล้วเนี่ยนะ
เขาทำยังไงต่อรู้ไหมเขาไปเอาน้ำยาล้างจาน
เอามาทาตรงปากท่อที่ขาน้องพลุบลงไปเนี่ยค่ะ
แล้วก็ค่อยดึงจนออกคุณผู้ชม
ใช้เวลาอยู่ครึ่งชั่วโมงกว่าเหมือนกันนะคะ
แล้วก็เอาน้องเนี่ยไปตรวจร่างกายต่อที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ด
คุยกับคุณยายคุณยายบอกว่ายายจะพาหลานทั้งสองคน

จังหวะนั้นคลาดสายตาแป๊บเดียว
หันมาอีกทีนึงอ้าวหลานทั้งสองคนเนี่ย

คืออย่างที่บอกไปแฝดเวลาทำอะไรก็จะทำเหมือนกัน

เด็กคนหนึ่งทำอีกคนก็ทำตาม

ก็เอาขาแห่ลงไปทีนี้ติดค่ะเอาออกมาไม่ได้เลย
อยู่แบบนั้นต้องรีบขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่
โชคดีนะยายบอกหลานไม่ได้บาดเจ็บอะไรมาก
แล้วก็เตือนพ่อแม่ผู้ปกครองที่มีลูกเล็ก
อันนี้วัยที่แบบกำลังอยากรู้เลย
นี่ไม่ใช่แค่ขาอย่างเดียวนะปลั๊กฟงปลั๊กไฟ

ดูสินะฮะเด็กแฝดติดรูแฝดเหมือนกัน
เพราะรูตรงฝาท่อมันเป็นรูแฝดสองรูพอดิบพอดีเลย